ส่วนเรื่องราวของการแก้เคล็ดนะครับของนักมวยคนนี้ก็ถือว่าทำเพื่อความสบายใจด้วยแล้วครับ
แล้วก็จะได้ดูแล้วเนี่ยนะครับมีกำลังใจในการที่จะก้าวต่อไปสำหรับชัดชัยบุตรดีครับ
มันมีภาพออกมาครับในสื่อโซเชียลมีเดียของเขาหลายคนก็ตกใจครับ
เป็นภาพใบหย่านะครับกับทางภรรยาก็คือน้องจิบคุณจุฑารัตน์บุตรดีนะครับที่ก่อนหน้านี้เราทราบกันดีนะครับว่าก็แต่งงานกันแล้วก็มีลูกหนึ่งคน
ก็ตามไปดูแล้วก็รักใคร่กันดีครับเรื่องนี้สดนะครับหรือว่าชัดชัยเนี่ยในวัยสามสิบสามก็บอกว่าเป็นการ แก้เคล็ดครับเนื่องจากว่ามีหมอดูไปทักว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะมีภรรยาที่มีตำหนิเช่นเคยแต่งงานมาแล้วหรือเคยมีลูกมาก่อนแม้ว่าจะไม่ได้เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าท
เพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย ซึ่งในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้เนี่ยก็จะกลับไปจดทะเบียนสมรสอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เป็นไปตามที่หมอดูทักนะครับ

จัดการเรื่องของการเปลี่ยนชื่อนะครับ

ประสบความสำเร็จพอสมควรนะครับ
ไปดูเรื่องราวของการอุ่นหมัดนะครับ
เพื่อไต่บันลังโลกแต่ว่ามีแชมป์ภาคนะครับ

เจ้าแชมป์นะครับฟาลันจูเนีย

จูเนียฟลายเวท ไอ บี เอฟ หนึ่งร้อยแปด ปอนด์นะครับ

เจอกับเฮงกี้บาราชาโน่นะครับ

โดนไปครับโดนสองนับยกที่สองครับ

เพราะว่ามาปิดฉากในยกที่สามนะครับ

แล้วก็ป้องกันแชมป์นะครับ
เป็นแชมป์เส้นนี้สมัยที่สี่

แล้วก็เตรียมจะผลักดันให้เป็นแชมป์โลกพ่อลูก

โดย ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้จะรอลุ้น

ฟิลิปปินส์เพื่อเตรียมขอชิงแชมป์

แน่นอนครับทางจังหวัดก็บอกว่ามีความยินดี
แล้วก็พร้อมที่จะต้อนรับนักวอเล็กบอลหญิง

เกาหลีใต้คาซักสถานนะครับ

ไทยเองเนี่ยไม่ต้องห่วงแล้วนะครับเราเคยจัด
เมนต์สำคัญมาแล้วมากมายโคราชนี้ก็

ซึ่งรายการนี้จะแข่งขันกันที่

ในปีสองพันสิบสองนะครับก็อยากจะเชิญชวน

จังหวัดใกล้เคียงนะครับเดินทางไป

เจ้าภาพที่ดีเพื่อให้ไทยนั้นสามารถคว้าแชมป์

ติดตามเชียร์ครับโทรเมนต์นี้ถ้าไปกันไม่ได้นะครับ
เปิดหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ

ไทยเจอเกาหลีใต้นะครับ สิบเจ็ด กันยายน สิบแปด
นาฬิกายี่สิบนาทีแล้วก็ไทยพบกับ